ดูกันต่อเรื่องของโครงการพัฒนาพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ก่อนหน้านี้ไทยรัฐทีวีก็เคยทำ immersive ประกอบไปแล้วว่า ถ้าเกิดว่ามีการก่อสร้าง ค่ะ
ริมฝั่งเจ้าพระยาจะเป็นอย่างไรจะมีเว้นวักตรงไหนบ้าง
ตรงไหนจะเป็นพื้นที่สวนตรงไหนจะเป็นเลนสำหรับการปั่นจักรยานได้

เพราะว่ากรุงเทพมหานครรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น
ชี้แจงเรื่องของการช่วยเหลือชุมชนที่ได้รับผลกระทบครับ
เบื้องต้นมีประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าครัวเรือนด้วยกัน
หลักๆก็คืออยู่ในแขวงวชิรพยาบาลในพื้นที่เขตดุสิตนะครับ
นายไทยวุฒิขันแก้วผู้อำนวยการกองควบคุมอาคารสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร
พร้อมกับคณะทำงานจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ที่ปรึกษาโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ประชุมทำความเข้าใจกับชาวบ้านในชุมชนพื้นที่แขวงวชิรพยาบาล เขตดุสิตนะครับ
ประกอบไปด้วย ชุมชนมิตรคราม หนึ่ง จำนวน หกสิบหก ครัวเรือน
ชุมชนมิตรคามสอง ห้าสิบห้า ครัวเรือน ชุมชนราชผาทับทิมร่วมใจ
หรือเจ้าแม่ทับทิม สามสิบสอง ครัวเรือน และชุมชนราชผา โรงไอติม สามสิบสอง ครัวเรือนครับ
ประชุมกันเพื่อจะชี้แจงแนวทางการช่วยเหลือเยียวยาด้านสิทธิมนุษยชน
ตามโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
นายไทยวุฒินะครับเปิดเผยว่าตอนนี้ประชาชน สี่สิบ กว่าครัวเรือน ย้ายที่อยู่อาศัยไปยังแฟลตกรมการขนส่งทหารบก
จากทั้งหมด สิบ ชุมชน สามร้อยเก้า ครัวเรือน และก็ย้ายไปการเคหะนครชัยศรีบางส่วนแล้วครับ
ขณะที่หลายต่อหลายชุมชนกำลังตัดสินใจ ซึ่งก็มีทีมงานของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนให้ข้อมูลคอยช่วยเหลือนะครับ
ส่วนเรื่องการจ่ายเงินช่วยเหลือค่ารื้อค่าย้ายและก็ค่าขนย้ายนั้นจะคิดเป็นพื้นที่อยู่อาศัย
ซึ่งทางกรุงเทพมหานครตั้งคณะกรรมการพิจารณาให้เกิดความเป็นธรรมครับ
ขณะที่ด้านฝั่งธนบุรีมีบ้านเรือนเนี่ยรุกล้ำเพียง สิบสอง หลังคาเรือน
สามารถดำเนินการได้ก่อน
ขณะที่ฝั่งพระนครครับยังต้องรอรูปแบบอีกสักระยะหนึ่ง

กับผู้อำนวยการกองควบคุมอาคารสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร
คืองบประมาณอนุมัติมาแล้วครับในส่วนของเงินช่วยเหลือสี่ร้อยเก้าสิบล้าน
เป็นวงเงิน สี่ร้อยเก้าสิบ ล้าน แต่ว่า ก็ปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยก็จะขอเพิ่ม
คำว่าขอเพิ่มนี่คือปีหกสิบยังให้ให้มาไม่ครบนะสี่ร้อยเก้าสิบยังให้มาไม่ครบ
แต่ทั้งหมดทั้งหมดเงินรวมสี่ร้อยเก้าสิบเนี่ยมีแล้วนะครับเงินค่าช่วยเหลือตรงนี้

คณะกรรมการพิจารณาในส่วนของเงินค่าช่วยเหลือก็จะดำเนินการนะครับ